พาคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นบริเวณแยกหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะ
เป็นเหตุการณ์รถบรรทุกหกล้อค่ะหนีด่านตรวจตำรวจไม่ยอมหยุดให้ตรวจ
แล้วก็แหกด่านไปเลยนะคะหลังจากนั้นตำรวจก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่า
จนไปทันกันค่ะตำรวจเนี่ยคือทำงานแบบพลีชีพมากเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขวางหน้าเอาไว้ กะจะให้เขาหยุด
กะจะให้หยุดแต่ถามว่าหยุดไหมไม่หยุดค่ะคุณผู้ชมพุ่งชนเลยนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีตำรวจกระโดดหลบหนีได้ทัน
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยรถเสียหายทั้งหมดแปดคันด้วยกันนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูความบ้าคลั่งของคนขับรถหกล้อรายนี้ค่ะ
มันทำเฮ้ย พี่แจ๋ว
โอ้ย
ก่อนจะเล่าคลิปเนี่ยนะคะขออนุญาตชื่นชมตำรวจก่อนเลยนะคะ
มาจากสองท้องที่ก็คือสพปากเกร็ดนนทบุรี
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือสอนอทุ่งสองห้องนะคะ
ตำรวจทำงานแบบพลีชีพมากคุณดูสิ สุดท้ายเนี่ย
พอจับพ่อหนุ่มคนขับรถบรรทุกหกล้อไปตรวจ
จะเหลือไหมฉี่สีม่วงค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าคือก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เสพยาบ้ามาก็เลยมันบ้าคลั่งแบบนี้นะคุณผู้ชม

ขับรถหลบหนีมาจากด่านตรวจบริเวณแยกหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะ
ขับพุ่งชนรถหลายต่อหลายคันบนสะพานค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยนำกำลังเข้าสกัดจับ
ตัดสินใจนะคะใช้อาวุธปืนยิงสกัดที่ยาง
เพื่อที่ต้องการจะให้รถหยุด
รถคันนี้เนี่ยคือตอนแรกก็จนมุมนะ
จนมุมที่สพปากเกร็ด
ที่บริเวณหน้าโชว์รูมโตโยต้านนทบุรี
ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้เหตุการณ์เมื่อวานนะ

ตำรวจสนทุ่งสองห้อง

วดขันวินัยจราจรบริเวณแยกหลักสี่

แต่ปรากฏว่าคนขับคือไม่ยอมหยุดให้ตำรวจตรวจสอบนะฮะ
ตำรวจก็เลยขี่รถจักรยานยนต์

ตำรวจจึงใช้รถจักรยานยนต์

แล้วก็ทำท่าเหมือนว่าจะลงไปตรวจค้นนะคะ
แต่ปรากฏว่าคนขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ย
ขับรถพุ่งชนเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คนขับรถเนี่ยคนขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ย

ไปทับรถจักรยานยนต์ของตำรวจ
จนกระทั่งเกิดไฟลุกไหม้เสียหายทั้งคัน
แล้วก็ลากมาไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะคะ

ก็ได้รับความเสียหายแปดคันด้วยกันค่ะ

ก็สามารถควบคุมตัวคนขับรถบรรทุกกับพวก

ซึ่งคนขับสารภาพแต่โดยดีแล้ว

คือจากการสอบสวนคนขับรถ
คือนายจตุรงนามสมบัติอายุยี่สิบห้าปี

ตำรวจก็เลยนำตัวทั้งหมดไปตรวจหา

โดยคนขับก็คือนายจตุรงค์เนี่ย
ไปพบว่าปัสสาวะมันเป็นสีม่วงค่ะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานายจตุรงค์

ไม่หยุดรถตามสัญญาณมือของเจ้าพนักงานจราจร
สาม ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของรัฐเสียหาย
และหลบหนีขัดขืนต่อการ จับกลุ่มของตำรวจ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฝากขังได้ทันทีนะคะ
ส่วนอีกสองคนไม่พบว่ามีสารเสพติด
ก็เลยกันตัวไว้เป็นพยานค่ะ
ขณะนี้ผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้เนี่ย
ก็ได้มีการแจ้งความเอาผิดผู้ต้องหาแล้วเป็นจำนวนหกรายด้วยกัน
แต่ว่าคนที่เขาไปประสบเหตุนี้เนี่ย
ถูกคนขับรถบรรทุกหกล้อพุ่งชน
จริงแล้วมีผู้เสียหายแปดรายนะคะ
แต่ล่าสุดเบื้องต้นเนี่ยเดินทางแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะหกรายด้วยกันค่ะ

บ้าเลย อ่ากลัวจัดนะคะ